อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี
เอาผืนนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย
ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบาย
ฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตาย
ไล่ควายไถนาป่าดอน
เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย
จนผิวพรรณเกลี่ยมไหม
แดดเผามิได้อุทธร
เพิงพักกายมีควายเคียงนอน
สาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อน
ยามนอนหลับแล้วใฝ่ฝัน
กลิ่น
โคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาว
แห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้า
เหมือนชาวสวรรค์
หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน
กลิ่นกระแจจันทร์
หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา
อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่า

มือถือเคี้ยวชันเข่า
เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา
ชีวิตคนนั้นมีราคา
ต่างกันแต่ชีวิตชาวนา

ว่าอับเฉา
มือถือเคียวชันเข่าเกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา
ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา
บูชากลิ่นโคลนสาบควา
ขอบคุณครับ